ต่อกันที่ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับตอนนี้มีคิวอุ่นเครื่องกับ

ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างพิจารณาว่าจะเปิดให้แฟนบอลเข้าชมได้หรือไม่นะครับ
สำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่มีกำหนดตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า วันที่ ห้า ตุลาคมนี้นะครับ
แล้วก็จะเดินทางไปเข้าแคมป์เก็บตัวที่สนามซ้อมวินมิลฟุตบอลคลับระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ
ส่วนบริษัทไทยลีกจำกัดประกาศโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพไทยลีกหนึ่ง
ตั้งแต่วันที่สามสิบตุลาคมไปจนถึงวันที่สิบมกราคมปีหน้าเลยนะครับ
โดยจะมีการแจ้งกำหนดการในช่วงที่เหลือของรูปการณ์อีกครั้ง
หลังจากที่ทราบสโมสรเข้าร่วมการแข่งขัน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด
ขณะที่ฟุตบอลลีกอาชีพไทยลีกสองประกาศโปรแกรมจนจบฤดูกาลแล้วนะครับ
สำหรับความคืบหน้าในการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกหนึ่งแล้วก็สองฤดูกาลสองพันยี่สิบนั้น
นายกรวีปริศนานัฐกุลรองประธานเจ้าหน้าที่บริษัทไทยลีกจำกัดกล่าวว่า
หลังวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับจะมีการถ่ายทอดสดไทยลีกหนึ่งครบทุกคู่
ผ่านช่องโทรทัศน์แล้วก็ผสมกับแพลตฟอร์มออนไลน์และอาจจะมีการปรับเวลาการแข่งขันให้บางคู่เนี่ย
เพื่อให้เหมาะสมกับเวลาออกอากาศของแต่ละช่องนะครับขณะที่ไทยลีกสอง
จะมีการถ่ายทอดสดบางคู่ผ่านทางโทรทัศน์และก็ออนไลน์นะครับส่วนของค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด
ช่วงที่เหลือของฤดูกาลนะครับทางไทยลีกคาดว่าเมื่อได้ข้อสรุปในเรื่องนี้ของงบประมาณสำหรับการสนับสนุนจากโทรทัศน์
หน่วยงานภาครัฐและก็เอกชนที่ได้มีการประสานงานนะครับจะแจ้งให้สโมสรสโมสรทราบอีกในภายหลังนะครับ